แต่เรื่องต่อไปเป็นความจริงและต้องตั้งใจดูด้วยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเตือนเลยนะระวังกันนิดนึง
คือมีคนมาสั่งของที่ตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีคุณผู้ชม
สั่งไปเยอะแยะมากมายเลยสุดท้ายหายไปแบบไร้ร่องรอยอะค่ะ
ดูภาพอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ตลาดวิสิตชัยอำเภอบ้านบึงจังหวัดราชจังหวัดชลบุรี ครับ
ในภาพคนนี้ค่ะเขาตระเวนไปทั่วตลาดเลยไปสั่งซื้ออะไรบ้าง
ไก่หนึ่งร้อยตัวไม่พอ หัวหมูอีกสามสิบหัว
แตงโมทั้งร้าน ไข่ไก่ร้อยแผงกล้วยอีกหนึ่งร้อยหวี เหมาเลย
และกุ้งแม่น้ำสิบแปดกิโลกรัม
เขาจะไปแก้บนแล้วก็สั่งเรียบร้อยจากนั้นทำยังไง ยังไง
ไม่มาเอาของ แล้วหายไปเลย ปะโถ เฮ้ย
งานนี้เราก็ตามไปที่ตลาดสดค่ะ
เวลาสั่งเยอะเขาต้องเตรียมของ
คือไม่ได้สามารถวันเดียวเราได้เลยอีกวันนึงค่อยมารับอะไรแบบนี้คุณนึกออกไหมแล้ว
ก็ไปพบกับพ่อค้าในตลาดก็คือคุณนาวีธรรมชัยเล่าให้ทีมงานของเราฟังนะบอกว่า
ชายที่มาสั่งไก่กับหัวหมูที่ร้านของเขาเนี่ย เนี่ยค่ะมีคนมาสั่งแต่ว่าร้านของเขาไม่มี อืม
เขาก็เลยแนะให้ไปซื้อที่ร้านของญาติซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของตลาด
เขาก็สั่งไก่หนึ่งร้อยตัวหัวหมูสามสิบหัวแล้วต่อมาเนี่ยนะคะ
ทางญาติของเขาเนี่ยที่ที่ตลาดเนี่ยนะเขาก็ขอเรียกเก็บเงินค่ามัดจำ
แต่ทีนี้ลูกค้าที่มาสั่งไม่จ่าย แล้วก็ขอเดินไปซื้อของตรงอื่นต่อ
สั่งไว้อะเอาเอาไก่ร้อยตัวนะหัวหมูสามสิบหัวนะ มัดจำได้ไหม
ไม่จ่ายเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมาอารมณ์ประมาณนี้แหละ
คิดว่ามาสั่งไว้ก็เลยเตรียมจัดของเอาไว้ให้ครบเลย
จากนั้นหายไปเลยคุณไม่มาเอาของอะของที่เตรียมเอาไว้สั่งไว้อะ
กลับมารับผิดชอบหน่อยคุณสั่งของอะ
มาจ่ายหน่อยแล้วยังไม่หมดแค่นี้
นางสาวกัญญาพักทองดีแม่ค้าอาหารทะเล
ผู้เป็นเจ้าของคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อกี้ที่เราดูไปเธอบอกว่าเธอก็โดนเหมือนกัน
คนนี้คนเดียวกันเนี่ยมาสั่งกุ้งแม่น้ำแบบต้มนะ เอาแบบตัวใหญ่เลยนะสิบแปดกิโลกรัม
แล้วบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงพยาบาลบ้านบึงเพราะว่าตัวเองถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอาง่ายคือถูกรางวัลมาจะไปเลี้ยงคนปรากฏว่าเขาก็เตรียมของไว้ให้ไงคุณคือ
คือบอกว่าเอาแบบต้มแล้วคุณนึกออกไหมกุ้งที่เอาไปทำแล้วอะมันจะขายใครต่อสิบแปดกิโลอะ
โทรกลับไปก็ติดต่อไม่ได้ไม่รับสายสรุปนะคะตอนนี้รวมๆแล้วมีพ่อค้าแม่ค้าเสียหายเกือบทั้งหมดสิบร้าน
มูลค่าของเกือบสามหมื่นบาท บางรายอะเอาของมาขายไม่พอ
เขาต้องออกเงินเองเพื่อไปเอาของมาเพิ่มให้อย่างที่บอกไป
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็อยากฝากเตือนไปถึงผู้ก่อเหตุเลยว่า หยุดนะ อย่าทำแบบนี้เออ เออ
อย่าไปทำแบบนี้กับใครเข้าใจไหม
ใช่แล้วก็ช่วยกลับมารับผิดชอบหน่อยเพราะว่าตอนนี้คลิปของคุณนี่โด่งดังแล้ว
ไปทั่วโซเชียลแล้วหน้าตาคุณนี่คือใครเห็นคือจำได้หมดแล้ว
กลับมารับผิดชอบหน่อยคุณคุณไม่ใช่ว่ามาสั่งเล่นแล้วหายไปนะ
คนเขาทำมาหากินเขาก็ต้องการเงินบางคนพ่อค้าแม่ค้าเขามีต้นทุนในการขายเหมือนกัน